ไปที่สตูนกันบ้างดีกว่าไปดูการแข่งขัน

แพะกินข้าวโพดหวานกันครับ
แฮะ

พี่คนนี้คือลีลาแบบสุดยอดกินข้าวโพด

ผมเคยกินแบบนี้ เอาจริงๆสนุกกินอย่างเงี้ยโอเคเออ ค่ะ
แต่ถ้าได้เห็นลีลาอีกท่านแล้วก็โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย
เออหวาดเฉียวนี่คือการแข่งขัน
กินข้าวโพดหวานแบ่งออกไปสามประเภทนะ
รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีกันเด็กหน่อย
ชายหญิงสักสิบคนจากสิบหมู่บ้าน
ส่งตัวแทนมาแข่งขันนะฮะเขาบอกว่า
ถ้าฝ่ายหญิงเนี่ยกติกาก็คือกินข้าวโพดหนึ่ง

ส่วนฝ่ายชายต้องกินให้หมดสามฝักครับ
ใครชนะก็จะเป็นคนที่กินหมดก่อนนั่นไง

นี่กินจริงเหรอเนี่ย โอ้โห
พี่ครับ โอ้โหเห็นแล้ว โอ้ติดเต็มหน้าเลยนะคะพี่คะ เมามันมากๆ

ผมไม่เคยเห็นการกินข้าวโพดที่ดุดันไม่เกรงใจใครขนาดนี้มาก่อน
เชียร์นี่อึ้งกันไปเป็นแถบเลยนะ
การกินข้าวโพดเนี่ยเขาบอกว่ารางวัลชนะเลิศนี่ก็พอสมเหตุสมผลว่าทำไม

วัลห้าร้อยบาทใช่ไหม ก็เป็นผู้ชนะไปเลยเหรอคะ?
ใช่เก่งขนาดนี้ให้เขาไปเถอะ
ไปดูพิธีเปิดกันหน่อยคุณสำริทเลียงประสิทธิ์นะครับ
เป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็มาเปิดงานเนี่ย

นี่นะครับเขาเก็บข้าวโพดจากต้นเด็ดมาเลยนะ

นี่ฮะปอกเองจากนั้นก็ปักลงไปอย่างนั้น

และงานนี้เขาจัดที่บริเวณสนาม

เขาบอกว่าจัดเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษ
ให้คนได้รู้จักอย่างแพร่หลายเอาบางทีนะพูดถึงข้าวโพด
อาจจะนึกถึงแถวโคลงโคราชมันจะมีแบบว่าสวนที่แบบดังอยู่
ใช่ไหมไร่ข้าวโพดที่แบบว่าอร่อยหวานทางใต้เขาก็มีที่สตูนนี่แหละครับ
อกจากความสนุกแล้วนะที่นี่เขายังเปิดเปิดให้ผู้ที่ประกอบอาชีพเรื่องของเกษตรกรรม
มารับคำปรึกษาด้านการเกษตรแล้วก็มีการประกวดฝักข้าวโพดสวยงาม
แข่งกินข้าวโพดก็ดูไปแล้วแข่งขันประกวดอาหารที่ทำมาจากข้าวโพดด้วย
แล้วก็มีเมนูจากแพะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูสำคัญของทางภาคใต้เขาด้วยนะ
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นงานยิ่งใหญ่งานนี้ถ้ามีโอกาสลองไปกันดูที่จังหวัดสตูล
แล้วคนชนะได้เงินรางวัลห้าร้อยบาทแล้วได้ข้าวโพดกลับไปด้วยไหมคะ
ได้ข้าวโพดกลับไปด้วย ไป กินต่อให้สาใจแล้วก็ที่สำคัญห้าร้อยบาทนะ เออดี นะ
อย่าเพิ่งเอาไปใช้จ่ายอะไร เก็บเอาไว้เพื่อไปรักษาฟันต่อ ทำไมอะ
โอ้โห ไปขนาดนั้น คุณก็เหมือนข้าวโพดเหมือนกันนะ